นี่ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมจะบอกว่าคือตั้งแต่สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันระบาดเนี่ยนะคะ
หลายคนเซล้มกันระเนรนาศไม่เป็นท่าเลยค่ะ
คุณลุงคนหนึ่งค่ะอาชีพดั้งเดิมคือขับรถแท็กซี่
ตอนนั้นเป็นไงคนกลับต่างจังหวัดกันเป็นแถวเลยนะคะ

คุณลุงคนนี้บอกว่าไม่ท้อค่ะกลับไปบ้านเกิดบ้านแพ้วสมุทรสาคร
จากที่จับพวงมาลัยกลายเป็นมาจับกระบอกข้าวหลาม

ใช่กระบอกไม้ไผ่คุณเนี่ยนะคะเผาข้าวหลามขายแบบนี้ค่ะ
แล้วคนที่ไปชิมมาแล้วนะเขาบอกว่าคอนเฟิร์มค่ะ
การันตีว่ารสชาติข้าวหลามของลุงเปี๊ยกเนี่ย
ชื่อลุงเปี๊ยกนะคะ อร่อยมาก วัตถุดิบคุณภาพดีมาก
เนื้อแน่นจ้ะเอามายั่วน้ำลายแต่เช้าแบบนี้นะคะ
กะทิอยู่ข้างบนนะ ใช่แล้วคุณเห็นไหมนั่นเตาถ่านน่ะ นะฮะ
ดูสิ อะเดี๋ยวพาไปค่ะคุณผู้ชมที่สมุทรสาครนะคะ
นี่คือร้านข้าวหลามลุงเปี๊ยกนะคะคือจะบอกว่าร้านไม่ใหญ่
เป็นเพลิงเล็กหลังคามุงจากตั้งอยู่ริมถนนสายสวนส้มมหาชัย
ตะมนต์สวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ใครที่อยากไปลิ้มรสคุณดูนะน้ำกะทิเนี่ยเห็นไหมคน
ข้นแบบนี้ใครที่อยากไปลิ้มรสความอร่อยข้าวหลามของลุงเปี๊ยกนะคะ
ท่านไปได้สังเกตง่ายนะคะร้านเนี่ยเป็นเพลิงเล็ก
ใกล้กับป้อมตำรวจบริเวณก่อนถึงแยกไฟแดงสวนส้มนะคะ ครับ
ลูกค้าที่เคยชิมแล้วเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
หลามลุงเปี๊ยกเนี่ยหอมมากรสหวานมันกำลังดี
ข้าวเหนียวก็นุ่มมีทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
แถมมีถั่วดำผสมอยู่กับข้าวเหนียวทุกกระบอก น้ำลายไหลเลยนะ
กินร้อนเลยเนอะ ได้ตอนนี้ดีมากเลย
อากาศเย็นเย็นด้วยนะคะอ่าลุงเปี๊ยกเล่าต่อบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ขับรถแท็กซี่รับจ้างแต่ว่ามาเจอกับปัญหาโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยทำให้รายได้ในการขับรถแท็กซี่น้อยลงตัดสินใจเอาไงดี
เปลี่ยนมาเผาข้าวหลามขายนะคะถามว่าลุงเปี๊ยก
เคยทำมาก่อนเหรอข้าวหลามอะมีสูตรดั้งเดิมของที่บ้านเหรอหรือยังไง
เปี๊ยกบอกว่าไม่เลยไม่เคยทำข้าวหลามมาก่อน
แต่เคยมีภรรยาที่มีอาชีพขายข้าวหลาม
มาลองทำลองผิดลองถูกคิดค้นเพิ่มเติมจนได้สูตรที่ลงตัว
แล้วเป็นสูตรเฉพาะของตัวเองขึ้นมา
ส่วนไม้ไผ่ที่นำมาทำข้าวหลามนะคะก็จะเหมารถไปซื้อจากจังหวัดกาญจนบุรี

ลำละห้าสิบห้าบาทตัดได้ประมาณสิบห้ากระบอกนะคะ
โดยวิธีการก็คือจะเอาข้าวเหนียวคุณภาพดีแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืน
ส่วนกะทิค่ะก็จะคั้นใหม่สดทุกวัน
พอเวลาสักประมาณตีห้าก็จะเริ่มและติดเตาถ่านตั้งเตาถ่านนะคะสำหรับเผาข้าวหลาม
จากนั้นก็ไปเคี่ยวกะทิค่ะ
ซึ่งตอนนี้ลุงบอกว่าจะนำกระบอกไม้ไผ่ไปตั้งที่เตาไฟเพื่ออุ่นกระบอกไม้ไผ่ก่อน นะคะ ครับ
พอกะทิเดือดปุ๊บเติมเกลือกับน้ำตาลให้รสมันตัดกันหน่อยนะคะ
จนได้ที่แล้วก็ยกลงใส่ข้าวเหนียวใส่ถั่วดำแล้วนำมากรอกใส่กระบอกไม้ไผ่
เปี๊ยกบอกว่าขั้นตอนตอนนี้เนี่ยสำคัญมาก ห้ามไปไหนต้องคอยหมุนกระบอกไม้ไผ่กระบอกข้าวหลามบ่อย
เพื่อให้ข้าวหลามสุกทั่วทั้งกระบอก
นี่ปุ้ยอ่านไปนี่สูตรลุงเขาทั้งนั้นเลยนะบอกสูตรเลยนะ

เปี๊ยกบอกว่าใช้เวลาร่วมชั่วโมง

จะสุกจากนั้นก็นำถุงพลาสติกมาปิดปากกระบอกนะคะ
นำยางมารัดเพื่อรอขายกระบอกใหญ่

ถ้ารองลงมาก็กระบอกละ สามสิบ บาท แล้วก็ ยี่สิบห้า บาท
เห็นไหมลุงเปี๊ยกทุบให้ด้วยนะคะ
น่าทานมากปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึงข้าวหลามเนี่ยต้องที่ไหนคะ
หนองมนต์โอ้ลองทานของลุงเปี๊ยกหน่อยไหม บ้านแพ้วสมุทรสาครจ้ะ แวะไปแวะไป
นี่แหละไม่เลือกงานไม่ยากจนของแท้